คุณผู้ชมคะพระรูปนี้ศึกแล้วนะคะ
เป็นถึงเจ้าอาวาสค่ะวัดแห่งหนึ่งที่นครสวรรค์
แต่ก็ต้องศึกแล้วค่ะเพราะว่ามีคลิป
การเสพเมถุนกับผู้หญิงวัยกลางคนหลุดออกไปในโลกโซเชียลนะคะ
แต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่เขาก็ยังมองว่า

อดีตเจ้าอาวาสรูปนี้เป็นพระนักพัฒนานะนำความเจริญเข้าสู่ชุมชน
จัญญารัตนเลขาผู้มนุยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครสวรรค์บอกว่า
เจ้าอาวาสรูปนี้ส่งหนังสือลาออกจากตำแหน่งเจ้าคณะตำบลและตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดนะคะ
พร้อมกับลาศิกขาเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ ทีนี้ค่ะเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ก็อนุมัติเรียบร้อย ครับ
การศึกของเจ้าอาวาสรูปนี้ชาวบ้านในพื้นที่เขามองต่างมุมกัน
ก็มองว่าเป็นพระนักพัฒนานำความเจริญมาสู่ชุมชนตลอดระยะเวลา
ที่อยู่วัดนี้มาสามสิบห้าปีทำไมต้องมาเสียหายเพียงแค่คลิปคลิปเดียว
คลิปไม่กี่นาที แต่บางส่วนก็มองว่าก็ต้องศึกแหละ
ยังไงก็ต้องศึกไม่ควรทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสีย
พระลูกวัดบอกว่าตอนนี้พระเนรในวัดยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะที่ผ่านมาท่านเจ้าอาวาสก็ถือปฏิบัติดีมาโดยตลอดทำให้วัดเจริญ
พอศึกไปก็ขอให้พิจารณาแต่ส่วนดีที่ท่านเคยสร้างไว้ก็แล้วกัน
อาตมาก็จะบอกชาวบ้านว่าอย่าไปมองความผิดหลวงพ่อ อย่าเอาความผิดแค่เพียงคลิปสั้นๆ
มาล้ม สามสิบห้า ปีที่ท่านก่อร่างสร้างมา ช่วยวัดนี้ตั้งแต่ยังไม่เจริญ
ยังไม่มีใครรู้จักยังมีแค่โบสถ์หลังเดียว มีแค่กุฏิหลังน้อยๆหลังเดียว
ทีมข่าวก็เลยถามนะคะว่าเอาแล้วผู้หญิงที่อยู่ในคลิปกับอดีตเจ้าอาวาสรูปเนี้ย
เออ รู้จักไหมคนในวัดรู้จักไหมพระลูกวัดเคยเห็นบ้างไหม ครับ
ท่านก็ยอมรับว่าพระในวัดหลายรูปรู้จักผู้หญิงในคลิปนะคะ อืม
อยู่หมู่บ้านใกล้ๆเริ่มเข้ามาทำบุญเมื่อปีที่แล้ว
ก่อนหน้านี้พระหลายรูปเตือนแล้วว่าผู้หญิงคนนี้แต่งตัวไม่ค่อยสุภาพเลย
เวลามาทำบุญในวัด แล้วสุดท้ายก็เนี่ยแหละค่ะมามีคลิปนี้นะคะ
หลังจากนี้เจ้าคณะอำเภอจะแต่งตั้งเจ้าคณะตำบลและเจ้าอาวาสใหม่
เพื่อให้เข้าไปตรวจสอบปัจจัยต่างของวัดว่ายังอยู่ครบไหม
มีอะไรผิดปกติไหมนะคะ ก็จะแจ้งให้ทางคณะกรรมการวัดดำเนินการต่อไปครับ
ถ้ามีอะไรผิดปกติ การเสพเมถุนในขณะครองสมณบรรพชิตหรือว่าขณะบวชเนี่ยค่ะ
มีความผิดอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่อุ๋ยคะยังไงก็ต้องพ้นจากการเป็นพระ
ความจริงไม่ต้องลาศิกขาไม่ต้องศึกก็ได้คือพ้นพ้นจากความเป็นพระไปตั้งแต่ก่อเหตุเลยอะ
ถูกต้องค่ะ แต่ทีนี้ถามว่าแล้วมีบทลงโทษทางโลกไหม กลับมาบวชอีกไม่ได้ด้วย
ไม่ไม่มีนะ ใช่พี่อุ๋ยก็ไม่มี ก็ เว้นแต่ ว่า ถ้า ถ้าทาง ทางพระเนี่ยมี
ผู้เสียหายไปแจ้งความได้แต่อันนี้ถ้าเป็นแบบก็ยินยอมทั้งสองฝ่าย
เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้หญิงอะไรอย่างนี้ก็ต้องประหลัดชิกไป
แต่เรื่องทางโลกก็ไม่ได้มีบทลงโทษทางกฎหมาย
เขาก็เลยมีการพูดคุยกันอยู่ว่าเอ๊ะมันควรจะมีบทลงโทษบ้างไหม

ไม่อย่างนั้นอย่างนี้ก็อย่างมากก็ ก็ศึกไปแล้วก็จบ